เริ่มกันที่การแข่งขันฟุตบอลโตโยต้าไทยลีกนัดที่ แปด ของฤดูกาลเมื่อวานที่ผ่านมานะคะ
มีเรื่องราวให้พูดถึงหลายเรื่องค่ะ
โดยโคชเตี้ยสะสมพบประเสริฐนะคะก็ขอยุติบทบาทการคุมทีม Air Force

จนมีการล้อมไม่ให้ผู้ตัดสินออกจากสนามค่ะ
ทีมน้องใหม่ที่เพิ่งจะชนะนัดแรกเมื่อกลางสัปดาห์
มีจังหวะปัญหาเมื่อฟรองซิมนาปงโกนะคะกองหน้าของเจ้าถิ่นล้มลงไปกองกับพื้นผู้ตัดสินค่ะไปปรึกษากับผู้ช่วยผู้ตัดสิน
และสุดท้ายค่ะผู้ตัดสินก็แจกใบเหลืองให้กับปองโก
ข้อหาที่ไปย่ำเท้าคู่แข่งส่วนอีวอนแจค่ะ
กองหลังของนครราชศรีมาโดนใบแดงไล่ออกจากสนาม
ซึ่งจากภาพช้าก็จะเห็นว่าอีวอนแจไปเจตนาเตะปองโกก่อนค่ะ
และหลังจากกลับมาเล่นก็ไม่มีประตูเพิ่มนะคะ
ทำให้จบเกมค่ะนครราชศรีมาก็บุกมาชนะสองประตูต่อหนึ่ง

ส่วนชัยนาธมี ห้า คะแนนเท่าเดิมรั้งอันดับที่ สิบหก ค่ะ
โดยหลังจบเกมก็เกิดเหตุการณ์วุ่นวาย
เมื่อแฟนบอลของชัยนาฏรวมถึงผู้บริหารนะคะ
นำมาโดยนายอนุชานาคาสัยประธานสโมสรก็เข้าไปล้อมค่ะ
ไม่ให้คณะผู้ตัดสินและก็ผู้ควบคุมการแข่งขันออกจากสนามเขาพองสเตเดียม
ด้วยความข้องใจนะคะว่าในการทำหน้าที่ที่ไม่ให้จุดโทษในจังหวะปะทะกันระหว่างปองโกกับอีวอนแจค่ะ
ซึ่งเวลาก็ผ่านไปประมาณหนึ่งชั่วโมง
นายอนุชาก็ออกมากล่าวขอโทษกลางสนามเลยค่ะว่า
ในเกมเขาเห็นแค่ตอนที่อีวองแจเตะปองโก
แต่ไม่เห็นช็อตที่ปองโกไปเหยียบเท้าก่อนนะคะ
แล้วก็ขอโทษทุกคนที่คุมอารมณ์ไม่อยู่จึงแสดงกริยาที่ไม่เหมาะสมและทำให้เหตุการณ์สงบลงในที่สุดค่ะ
ซึ่งจากเหตุการณ์ในครั้งนี้นะคะชัยนาธก็อาจจะถูกลงโทษย้อนหลังค่ะ
ซึ่งความผิดครั้งแรกอาจจะถูกปรับ สามหมื่น บาทและห้ามเล่นในบ้านหนึ่งนัดด้วยกันค่ะ
นาทีจากฟรีคิกนะคะประจวบนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ของการยิงจิปัญญาทิสุค่ะ
ครึ่งแรกเป็นหนึ่งศูนย์ที่ประจวบนำนะคะ

ค่ะ เรนันมาเกวสก็ยิงตามตีเสมอให้ Air Force เป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่ง
แต่ว่าประจวบก็ขึ้นนำอีกครั้งนาทีที่ แปดสิบแปด จากลอนซาน่าดูบูย่านะคะ
ช่วงทดเจ็บค่ะ แอร์ฟอร์สต้องมาเหลือผู้เล่น สิบ คนด้วยเมื่อเนติพงษ์แสนมะฮุงทำฟาวล์จนรับใบเหลืองที่สองเป็นใบแดงไล่ออกจากสนาม
และจากจังหวะต่อเนื่องค่ะ ประจวบก็มาได้ประตูย้ำชัยชนะนะคะ จากใหญ่นินวง
จบเกมก็ชนะไป สาม ประตูต่อหนึ่งนะคะ ทำให้ประจวบมี สิบหก คะแนนค่ะ รั้งอันดับที่ สาม ต่อไป
ส่วน Air Force นะคะยังไม่มียังไม่ชนะใครมีหนึ่งคะแนนตอนนี้ก็อยู่อันดับสุดท้ายนะคะ
ตามที่เคยพูดไว้ก่อนหน้านี้ด้วยค่ะ
ส่วนผู้ใหญ่จะว่ายังไงก็อีกเรื่องผมบอกแล้วว่า ผมรักษาคำพูดเหมือนกัน ว่าโอเคในเมื่อมันมันทำไม่ได้ก็ต้องต้องต้องเบรกตัวเอง แต่ส่วนจะเป็นอย่างอื่นก็อีกเรื่อง แต่ถ้า ผู้ใหญ่บอกเฮ้ย
ไม่ไหวพักก็โอเคถ้าไหวบอกว่าถ้าถ้าบอกว่าเฮ้ยนาทีเนี้ย มันหาใครไม่ทัน ผมอาจจะต้องต้องต้องคืนน้ำลายตัวเองอาจจะต้องเชิญ อะไรนะ วัดไอ้วัดไตรมิตร จากคุณธงชัย มาสะเดาะเคราะห์สักทีหนึ่งเพราะว่าเรามีโอกาสไม่มีโอกาสฟุตบอลมันมันบอกแล้วว่ามันต่างคนต่างจะเอาอยู่
มาดูอีกหนึ่งคู่นะคะบุรีรัมยูเนเต็ดจ่าฝูงค่ะ
ก็เปิดบ้านเฉินชนะชมบุรี เอฟ ซี ไปบุดหวิดสอง

เกมนี้ค่ะเจ้าถิ่นก็นำก่อนนะคะนาทีที่สิบแปดจากเดโก้ค่ะ
และสุดท้ายค่ะบุรีรัมย์มาได้ประตูชัยในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนะคะ
จากการซ้ำดาบสองของอยู่ซุนจูก็เป็นบุรีรัมย์ค่ะที่ชนะไปนะ
มี ยี่สิบสอง คะแนนก็รั้งจ่าฝูงต่อไป
แต่ว่าแข่งมากกว่าการท่าเรือหนึ่งนัดนะคะ